มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาภายในซอยจุฬาสิบนะคะ
เมื่อชายเจ้าของร้านขายเสื้อผ้ากีฬาเขาใช้ปืนรัวสนั่นเลยค่ะ

ชาวบ้านแถวนั้นภาวะเสียงปืนที่ดังรัวติดกันวิ่งหนีตายกันจ้าละวันเหมือนกัน
ตื่นมาเช้านี้ตีสี่อะครับ ค่ะ
เสียงดังสนั่นคนก็ตกอกตกใจกันไป

ตำรวจใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงทีเดียวรวบตัวชายคนนี้
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
คุณผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปวินาทีที่ตำรวจเนี่ยสามารถคุมตัวนายเอกชัยจารึกศิลป์ นี่
คนนี้ค่ะ อายุ สี่สิบสี่ ปี คือคุมตัวเอาไว้ได้
หลังก่อเหตุรัวยิงปืนหลายสิบนัดทำให้ชาวบ้านระแวกนั้นหวาดกลัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันนี้
หลังมีประชาชนแจ้งว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
บริเวณอาคารจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาในซอยจุฬาสิบเขตปทุมวัน
ทีนี้ตำรวจสนปทุมวันได้รับแจ้งก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายเอกชัยค่ะเป็นเจ้าของร้านที่เกิดเหตุนั่นแหละ
จากนั้นตำรวจก็ประสานญาติเข้าเกลี้ยกล่อมแต่ว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ
จนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีพันตำรวจโทกัมปนาทสงวนศักดิ์
รองผู้กำกับการปราบปรามสนปทุมวัน นำกำลังไปปิดล้อม
แล้วก็มีการเรียกหน่วยอรินทราชเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ด้วย ครับ
ก่อนจะคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้บริเวณหน้าห้องแถวด้านหลังตัวอาคาร
ก็ใช้เวลาร่วมๆห้าชั่วโมงอะค่ะกว่าจะคุมตัวได้
คือเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
โดยก่อเหตุเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุมีปืนในครอบครองทั้งหมดสี่กระบอกด้วยกัน
ตอนเกิดเหตุใช้ปืนสองกระบอกคือปืนโครจุดสี่ห้าแล้วก็ปืนกล็อกเก้ามม.
ยิงแบบไร้ทิศทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นัด
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
ซึ่งข้อมูลข่าวรายงานเบื้องต้นนะคะ
ว่าพบปลอกกระสุนในบ้านพักเนี่ยกว่าห้าสิบนัดด้วยกัน
โดยพบว่าผู้ก่อเหตุมีความเครียดแล้วก็ระบาย
คือยิงอัดผนังบ้านลงไปเป็นรูแบบนี้
เรื่องของธุรกิจก็เลยแบบยิงปืนเป็นการระบาย
แล้วก็สุดมันก็ออกมาข้างนอกไปโดนผนังตึกข้างเป็นรูกันไปด้วย
นะครับทางด้านรปภก็บอกว่าขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนยิงขึ้นมาสี่ห้านัดปั้งติดต่อกัน

เข้าใจว่าน่าจะมีคนไปทำอะไรบนดาดฟ้าสักอย่างเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร
หลังจากนั้นไม่นานมีปืนรัวอีกหลายนัดเป็นสิบสิบนัด
ยิงไปที่อาคารหลังหนึ่งนะก่อนที่จะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือช่วยด้วย
รู้จักกับคนก่อเหตุมานานเพราะว่าก็ร้านเขาอยู่แถวนั้น
ก็บอกว่าคนก่อเหตุเป็นคนใจดีนะอัธยาศัยก็ดี
เวลามีเวลาจัดงานมีเทศกาลต่างก็จะเอาเสื้อเนี่ยกีฬาที่ขายอยู่ไปแจกชาวบ้านแถวนั้น
แจกเด็กวัยรุ่นแถวนั้นเพราะเป็นย่านสนามกีฬาด้วยใช่ไหมฮะ

ผู้ก่อเหตุจะเอาเสื้อผ้าไปแจกเป็นประจำตัวเขาก็เคยได้เหมือนกัน
ก็เลยไม่คิดเลยว่าทำไมเขาถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ไม่คิดว่ามันจะมีสาเหตุทำให้คนใจดีคนหนึ่งมาก่อเหตุเอาปืนไปยิงอะไรแบบนี้นะฮะ

ผมก็รู้จักเขาอยู่ผมก็เรียกแต่เฮียเฮียเขาก็
เออตลอดเขาเป็นคนนิสัยดีครับ
เขายืมอะไรขอปีใหม่สงการเขาให้เสื้อกีฬาบ่อย
เขาเป็นคนเงียบนิสัยดีหัวหน้าเขาก็บอกตลอด
สัยดีมากเขานะผมได้ยินมันดังอยู่ตรงนู้นแหละ

อะไรแบบนี้นะ เออนะคะยังไม่รู้ว่าเสียงอะไรเลยในตอนแรกเนี่ยนะคะ ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติระบุว่าเบื้องต้นจากการสอบสวนมูลเหตุมาจากความเครียดส่วนตัว
จึงใช้ปืนยิงเพื่อเป็นการระบายความเครียดจากปัญหาเรื่องหนี้สิน
ส่วนสาเหตุอื่นๆต้องรอผลการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมยืนยันว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุกราดยิง
เหมือนที่จังหวัดนครราชศรีมา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ก่อเหตุ
ไปตรวจร่างกายหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ

ก็เป็นสภาพเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้น
แต่ว่าต้องรอสอบสวนอีกครั้งหนึ่งถึงสาเหตุจูงใจนะครับ